ใช่ค่ะคือก็ต้องนึกถึงพระเอกหนุ่มคนนี้
พระเอกคิวทองเหลือเกินหนุ่มณเดชน์
วันนี้เนี่ยนะหนุ่มณเดชน์บอกว่างานอะไรผมไม่รับเลย
อีวงอีเวนต์ไม่เอาละครผมไม่ถ่าย

นี่เป็นบรรยากาศช่วงสักสิบโมงที่ผ่านมานะคุณผู้ชม
คือคนบันเทิงเนี่ยอย่างพระเอกหนุ่มจากวิกพระราม

ก็กลับภูมิลำเนาที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็เข้าครูหาในเขตที่มีสิทธิ์
คุณณเดชน์อยู่ที่หน่วยเลือกตั้งที่ร้อยสามเขตหนึ่งนะคะ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ไปพร้อมกับคุณแม่แก้วท่ามกลางแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ยโอ้ย
ขอถ่ายรูปหนุ่มณเดชน์ถ่ายรูปด้วยหน่อย
ซึ่งพอณเดชน์เข้าไปในครูหาเรียบร้อยแล้ว
กาเลือกตั้งแล้วก็มาหย่อนลงในหีบบัตรเรียบร้อยแล้วออกมา
ก็มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ
ณเดชน์บอกว่าการเลือกตั้งก็เหมือนการทำตามความฝันของประชาชน
ที่อยากมีรัฐบาลที่ดีมาปกป้องประเทศชาติ
ผมตื่นเต้นนะ ที่ผมจะต้องลุ้นว่าใครจะชนะครับ
แล้วก็รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาล

เดี๋ยวฟังเสียงคุณณเดชน์หน่อยละกันนะคะ
การเลือกตั้งก็เหมือนกันการ มาทำตามความฝันของประชาชนนะครับ
เหมือนกับว่าฝันว่าเออเราอยากจะมีรัฐบาลที่ที่ดี
คนที่ดีมาปกป้องดูแลประเทศชาติมาช่วยพัฒนา
ก็คงเป็นสิ่งเดียวกันที่คนไทยทั้งประเทศก็ฝันเหมือนกัน
ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ทุกคนได้ออกมาใช้สิทธิ
เพราะว่าจริงแล้วผมว่าการได้บางทีการที่เรารู้สึกว่า
เลือกไปแล้วหรือว่าไม่มา ก็คงไม่มีผลแตกต่างอะไรหรอก

มันเป็นเหมือนกับ การที่เรา ได้เป็นส่วนร่วมในการ ในการสร้างประเทศชาติด้วย
นะครับก็เป็นคำพูดของน้องณเดชน์นะครับ
ที่มาเลือกตั้งแล้วก็เชิญชวนประชาชนนะครับ
พูดถึงเรื่องขอนแก่นแล้วเราก็ต้องพูดถึงภาพรวมของขอนแก่นนิดนึง
อย่างขอนแก่นเขตหนึ่งนะครับตอนนี้เรื่องของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ย
การตรวจสอบเขตการเปิดคูหาเรียบร้อยตั้งแต่ครึ่งวันเช้าเป็นไปด้วยดีนะครับ
แล้วก็เขตเลือกตั้งที่หนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้
มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งรวม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันยี่สิบหก คน
มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หน่วยเลือกตั้งนะครับ
ก็แยกเป็นในเขตเทศบาลขอนแก่น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน่วยเลือกตั้งนะครับ
ตำบลเมืองเก่า ยี่สิบเก้า หน่วยเลือกตั้ง แล้วก็ตำบลบ้านเป็ด สามสิบสอง หน่วยเลือกตั้งนะครับ
ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วก็คึกคักดีสำหรับในพื้นที่ของขอนแก่น